ก็เปิดเผยหลังจากทราบผลตรวจเชื้อของนักฟุตบอลทีมชาติไทย

กลุ่มแรกถือว่าค่อนข้างเชื่อมั่นได้ในระดับหนึ่ง
เพราะว่าได้มีการตรวจเชื้อครั้งแรกวันที่ สามสิบ เมษายนต่อมา
ก็วันที่เจ็ดพฤษภาคมแล้วก็สิบสองพฤษภาคม

แต่อย่างไรก็ตามกรมควบคุมโรค
มีความเห็นว่านักกีฬาจะงดฝึกซ้อมร่วมกันไปก่อน
จนกว่าจะตรวจเชื้อแล้วก็ทราบผลในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมอีกครั้งนะครับ
ขณะที่ชุดที่สองจะทราบผลตรวจเชื้อในเย็นวันนี้

หากผลทั้งหมดเป็นลบนักกีฬากลุ่มนี้

แล้วก็จะไม่อนุญาตอนุญาตให้ออกจากนอกแคมป์นะครับ
ก็ หากไม่มีใครติดเชื้อนะครับก็จะเดินทางไปยูอีในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม
และอาจจะไม่มีการตัดตัวก่อนเดินทางขณะที่โปรแกรมอุ่นเครื่องสองนัดยังเป็นไปตามเดิมนะครับ
พฤษภาคมพบกับโอมานแล้วก็ยี่สิบเก้าพฤษภาคมพบกับทาจิกิสถานนะครับ